คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นสิ่งที่ต้องเตือนจริง
เป็นอุทาหรณ์จริงสำหรับเด็กเล็กปล่อยไม่ได้เลย
น้องคนนี้อายุขวบกว่าดูนะคะขึ้นไปเล่นบนรถจักรยานยนต์
คุณผู้ชมดูภาพนะเด็กตัวเล็กนิดเดียว นี่ค่ะเด็ก อันนี้มีพี่อยู่ด้วยเนี่ย
ผู้หญิงนะคะน้องมิเกลนะคะ แล้วเดี๋ยวรถเนี่ยนะจะล้มมาทับ เหรอ
เดี๋ยวน้องเข้าไปเล่นคือมองแบบนี้ก็คงเผินไม่เป็นไร
เพราะรถจักรยานยนต์มันก็อ่ามีขาตั้งมีอะไรแบบนี้นี่ค่ะนี่ค่ะ
น่าตกใจมากนะ นี่ยังดีนะน้องไม่บาดเจ็บอะไรนะคะ โอ้โห นี่แล้วนี่ผู้ใหญ่เขา
ลุกไปเร็วเห็นไหม คงจะอยู่ตรงช่องมันมีช่องพอดีระหว่างแบบคอรถจักรยานยนต์อะ
ครับ ยังดียังดีที่น้องไม่เป็นอะไรแต่น้องก็ร้องไห้เสียงดังเพราะน้องตกใจ
ไม่เจ็บแต่ตกใจผู้ปกครองก็ยิ่งตกใจยิ่งกว่าก็เลยมาเตือนค่ะ
คลาดสายตาแป๊บเดียวจริงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกวินาทีนะคะ
ผู้ปกครองเองเป็นคนเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์เด็กเล็กอย่าคลาดสายตา
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่อู่สุริยาเซอร์วิสนะคะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ใช่ค่ะ นี่อีกมุมหนึ่ง
แล้วคนก็อยู่เยอะแต่คนไม่ทันมองคนคงไม่คิดว่าน้องตัวเล็กนิดเดียว
ทำให้รถจักรยานยนต์ล้มมาได้ไง คิดว่าขาตั้งน่าจะเอาอยู่นะใช่ไหม
แต่จังหวะนี้มันแหม่คือน้ำหนักเด็กที่โยกไปโยกมานะฮะ
ใช่ ขยมไปขยมมามันก็ทำให้รถเนี่ยเอียงมาได้ นี่นะคะ
ก็คือมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ ครับ
แล้วก็บอกว่าน้องในคลิปเป็นหลานสาวโพสต์เพื่อเตือน
แต่เขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับเรานะก็เลยให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้
แล้วก็เตือนกันก็แล้วกันนะคะ คือจังหวะคิดว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แล้วคิดไม่เป็นอะไรเนี่ยบางทีมันเกิดเรื่องได้นะฮะ